ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่ค่อยสบายใจ
ลูกได้กินแกงถุงได้กินหัวปลาทูทอดเป็นอาหารกลางวัน
เขาบอกว่างบประมาณอาหารกลางวันมันใช้ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
แล้วงบไปไหนกันหมดแล้วทำไมถึงให้กินหัวปลาทูทอดกับแกงถุงแบบนี้
อยากให้ตรวจสอบเพราะเด็กเป็นอนุบาลกับปฐม
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสแห่งหนึ่งครับในพื้นที่ตำบลสว่างอำเภอโพนทองที่ร้อยเอ็ดห้าสิบคน
ผู้ปกครองเข้ามาเขาเห็นลูกเขากินข้าวเที่ยงมีอะไรบ้าง
ผัดลูกชิ้นเออผัดลูกชิ้นพอพอทานได้ พอไหวพอไหว
แต่มันมีหัวปลาทูทอดแล้วหัวแล้วตัวมันไปไหนล่ะ

แล้วมันก็เป็นที่วิภาควิจารณ์ของผู้ปกครองว่าเอ๊ะทำไมมีหัวปลาถูทอดอะ
เนี่ยแล้วให้เด็กแก่กินอะไรเศษจากหัวปลาทูทอดเนี่ยเหรอ
แล้วเด็กขาดสารอาหารแล้วมันจะมีประโยชน์กับร่างกายได้ยังไง

เฉลี่ยคนละยี่สิบหกบาทต่อวันเป็นเงินหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองบาท

เออเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถาม
เขามีครูรักษาการตำแหน่งภูมิในการโรงเรียน
เพราะว่าท่านผอคนเดิมเขาเกษียณไปแล้ว

แต่เอ้าทำไมเอางบประมาณตรงนี้ไปซื้อ

คือเขาให้งบหนึ่งวันเนี่ยพันสามร้อยยี่สิบสาม
แต่ใช้เงินไปซื้อกับข้าวแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น

ของวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
เห็นเห็นภาพรักษาการภูมิในการ

พยายามให้ครูคนหนึ่งเซ็นรับเงินค่าอาหารกลางวัน

แต่ครูคนนั้นเขาไม่ยอมเซ็นให้
พอเห็นภาพนี้คุณครูและผู้ปกครองเลยรวมตัวกันเรียกร้องเลย
เอาค่าอาหารกลางวันกลับคืนมาเดี๋ยวจะจัดการกันเอง
ทำให้รักษาการผู้อำนวยการคนนี้ไม่พอใจ
คุณผู้ชมนี่โยนเงินลงพื้นนะเดี๋ยวจะมีภาพโยนเงินลงพื้นเลย

ครูในโรงเรียนบอกว่าคุณครูและผู้ปกครองออกมาเรียกร้อง
แล้วในเช็คนี้เขามีการเช็คจ่ายนามในนามของโรงเรียน
ต้องเซ็นชื่อสองในสามของบัญชีโรงเรียนถึงจะเบิกได้
แต่หลังจากเซ็นได้รับเงินสดไปพอคนนี้ถือเงินไว้คนเดียว
แต่คนเซ็นเป็นคุณครูไงแต่เงินอยู่ที่ผอคนเดียวมันก็ทะแม่งทะแม่งนะ
ผู้ปกครองบอกว่าพฤติกรรมของรักษาการผอคนนี้
บางวันให้เด็กกินข้าวกับแกงถุงบ้าง
บางวันอาหารก็บูดบ้างบางวันอาหารก็ไร้โภชนาการบ้าง
แล้วเอาเงินไปอะคุณผู้ชมแล้วมีเรื่องของนมโรงเรียนอีกนะ
จัดซื้อนมกล่องให้เด็กดื่มพบว่ารักษาการผอเนี่ย
ไปเอานมไว้ในห้องเก็บของไม่ยอมแจก
ทำให้เด็กไม่มีนมดื่มมาสองเดือน
ถ้ามันจริงแบบนี้นะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แต่เป็นข้อมูลที่ทางครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ย
เขาแจ้งมาก็ฝากนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รีบไปตรวจสอบด้วยฟังเสียงหนึ่งในผู้ปกครองที่ร้องเรียนเรื่องนี้ครับ

ติดอยู่ที่โรงเรียนนะครับคุณผู้ชมส่วนเรื่องอาหารกลางวันเดี๋ยวตอนนี้รอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแก้ไขกันหน่อยแต่ตอนนี้ผู้ปกครองเองภาพที่เห็นเลย
ก็มีการระดมกำลังเอาเงินมาซื้อมาทำกับข้าวให้ลูกหลานกินเอง
เพราะอยากให้เด็กมีสารอาหารครบห้าหมู่
จะได้แบบมีสติมีกำลังในการเรียนเพียงพออะไรแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหม

ถ้าเกิดว่ารักษาการผออยากชี้แจงชี้แจงได้ว่า
สิ่งที่เขาออกมาเปิดเผยนั้นเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ